ไอ้เหล้าเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกเพราะอะไรเพราะมันใช้โทรศัพท์คุยกัน
แต่การที่จะเอาเข้ามายืนยันกับตำรวจ มันเป็นเรื่องยาก นั่นน่ะสิ
ท่านผู้ชมคุณ ลองคิดตามผมดูนะคุณภาคภูมิ
สมมุติว่าผมเป็นชาวต่างชาติ ผมคงไม่มาผมอุ้ยไม่เอาอะไม่ใช่เรื่องของไอ
ไอจะมาทำไม นะนี่มันเรื่องของยูประเทศยู
แล้วกลับ ไปจะโดนอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ แล้วถ้ามาแล้วอุ้ยเดี๋ยวไอ้ต้องไปให้การ
ต้องขึ้นศาลอีกอะ แล้วต้องเจอตำรวจอะ โอ้โหยุ่งเลยทีนี้
ไล่คนเอามันไม่ใช่ว่าเออมากระชากระเป๋าเอาอีกเรื่องหนึ่ง
ไอ้นี่มันตำรวจนะ ไทยโปลิสนะ ทีนี้ปัญหามันก็จะเกิดขึ้นแล้ว
ว่าเขากลัว ซึ่งเป็นเรื่องปกติ นะครับ ครับ
ฉายาตำรวจไทยก็ไม่เบาอยู่แล้วนะครับทีนี้เราจะทำให้เขาเชื่อใจยังไง
ถ้าบอกว่าเอาตำรวจไปโอ้ยยิ่งไปกันใหญ่เลยก็เขามีเรื่องกับตำรวจ
แล้วจะเอาตำรวจไปรับเขานะไม่เอา ดังนั้นผมชูวิทย์ก็จะต้องใช้ตัวผมเนี่ย
เป็นผู้รับประกันความปลอดภัย ข้อแรก ข้อที่สอง ผมต้องจ่ายค่าเดินทาง อืม อ่า
ทุกอย่างให้ค่าที่พักค่าเดินทางค่าใช้จ่ายเขาเป็นคนดีมาก
ผมต้องขอบคุณเขาผ่านในรายการนี้เลยว่า ได้นะฮะ
เขาเป็นผู้หญิงที่มีอุดมการณ์เป็นผู้ที่ให้ความกระจ่างกับสังคมไทย
และผมก็ออกค่าใช้จ่ายค่าเดินทางค่ากินค่าที่พัก
ผมยืนยันผมไปรับคุณเองเลยที่สนามบิน อืม
มากับผมเลยพาคุณไปกินข้าวคุณไปไหนผมไปด้วย
ผมไม่ใช้ลูกน้องนะเขาก็เกิดความมั่นใจเคยก็คุยกับผม
รุ่งขึ้นคุณแถลงข่าวเลยแล้วคุณเอ้ย คุณภาคภูมิ
ถ้าเกิดคุณมานั่งแล้วกล้องนี่โอ้โหวันนั้นเป็นร้อย

ผมถามหน่อยว่าคุณจะกล้าพูดไหมคุณจะพูดติดติดขัด
มีความจำดีมาก และเขาพูดได้เป็นขั้นเป็นตอน อืม
ไล่เลียงไปถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้เอารูปให้เขาดู
จำได้ไหมจำได้เพราะอะไรเพราะคุยกันเป็นชั่วโมง
ที่พูดไทยได้ ในจำนวนสี่คนนั้นพูดไม่ได้หมด อืม
ครับ แล้วแล้วแล้วแล้วคุณภาคภูมิคุณคิดดูแล้วกันว่าเรื่องนี้ เงินสองหมื่นเจ็ด
ทำให้ทั้งหมดเนี่ยความจริงปรากฏออกมาว่าอ๋อ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะมันไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่ใช่เขาเมาไม่ได้เมาเขาไปเนี่ยตอนท้ายท้ายงานแล้ว
ผมไปเช็คท้ายงานหมายความว่าเขาไปงานวันเกิด
เขาไปทีหลังเขาไปงานเขาจะเลิกอยู่แล้ว
ดังนั้นเขากินไปหน่อยเดียวเอง เขาก็บอกว่าเขา
เขารู้เลยว่าเข้าไปข้างในนั้นมันไม่มีใครเมา
ทำไมแกรปไปพูดว่าเขาเมา คือคุณภาคภูมิ อืม
คนสิงคโปร์เนี่ยจะไม่ค่อยโกหกหรอกเพราะว่าสังคมเขามันไม่ไม่ไม่ได้โกหกนะ
ถ้าเกิดอย่างนี้ที่ซิงคโปร์เนี่ยถ้าคนไทยไปแล้วแล้ว
แล้วไปโดนจับบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ไปให้เงินต

โดนแน่นอนและคนสิงคโปร์นั้นรู้ดีว่าการให้เงินตำรวจเป็นไปไม่ได้
แต่คุณอาจจะพูดได้ว่าขอโอกาสหน่อย นะขอโอกาสหน่อยแต่ไม่มีใครเสนอเงินแน่นอน อืม
ไม่ใช่ตำรวจไทยที่ไปนั่งพูดเรื่องเงินนับเงินไม่งั้นโดนนะไม่งั้นติดคุกนะ
ขู่เข็นเขาอย่างนั้นอย่างนี้เท่านั้นไม่พอ
คุณภาคภูมิยังมีตำรวจไปขู่อีกบอกว่าเอ้ยนี่มันสินบนนะ จะโดนดำเนินคดีเรื่องสินบนนะ
นี่คุณ เขาเป็นพยาน คุณจะไปพูดถึงเรื่องการให้สินบนได้ยังไงเขาโดนขู่เข็น
นี่คือการพลิก กลับไปกลับมาของกระบวนการของตำรวจ ซึ่งผมต้องบอกว่า อืม
การที่ได้พยานหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายพยานเป็นต่างชาตินะครับ
และต่อสู้มาพูดกับโอ้โหสื่อเยอะแยะเห็นหน้าหมดไม่มีปิดไม่มีเปิดอะไร
และก็ยังเป็นตำรวจด้วยไม่ใช่โจรผู้ร้ายที่ไหน
แต่ทำไมผมจำเป็นต้องทำผมจ่ายเงินงานนี้เป็นแสน
แต่ผมก็จ่ายผมไม่ไปนั่งขอเงินใครบริจาคเงินใครไม่มีเงินผมล้วน
แต่ผมจำเป็นต้องทำให้สังคมไทยได้เห็นว่าการพูดความจริงจะทำให้การปราบคอร์รัปชันของประเทศนี้ลดน้อยลง
ถ้าไม่อย่างนั้นพวกนี้ก็ยังยืนยันไม่ผิดไม่มีหลักฐานเมาไม่จริงไม่จริงเอาเกียรติเป็นประกัน นี่คือสิ่งที่เขาทำ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่อง
ทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง